แต่ไม่ยอมแพ้โดยเฉพาะการจะไปรวมเสียงของสวต่อจากนี้ในการโหวตครั้งที่สองครับ
คุณพิธาริมเจริญรัฐครับแคนดิเดตนายกและหัวหน้าพรรคก้าวไกล

หลังจากที่ออกมาจากอาคารรัฐสภาว่ายอมรับแต่ไม่ยอมแพ้
เดินหน้ายุทธศาสตร์รวบรวมเสียงสวต่อย้ำว่า
เรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย ยังไงก็ไม่ลดเพดานนะ ค่ะ
ตามที่เคยสัญญากับประชาชนไว้ในการหาเสียง
คุณพิธาเชื่อว่ายังมีเวลาในการพูดคุย
ทำความเข้าใจกับทั้งสสและสว.
โอ้โหนักข่าวถามไปไกลเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งว่า

คุณพิธา ตอบหรือเปล่าและจะตอบอย่างไรลองฟังดูครับ
เรายอมรับแต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้นะครับ
แล้วก็ยอมรับว่ายังไม่ถึงมติที่ สามเจ็ดหก ได้ออกมา สามสอง
วางแผนอันที่สองให้เรียบร้อยก่อนนะครับ

คุยกับเพื่อไทยยังคะว่าจะโหวตต่ออีกรอบ

มีการเตรียมใจไหมครับว่าวันหนึ่งอาจจะต้องกลับไปเป็นฝ่ายค้านอีก

เตรียมใจแล้วก็เตรียมสมองแล้วก็เตรียมแผนในการโหวตครั้งที่สอง
จะไม่ลดกำแพงลงมาเป็นรอบสองใช่ไหม

ก็อย่างที่บอกว่าเราสัญญากับประชาชนไว้ยังไง

เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขออนุญาตออกไปหาประชาชนสักเล็กน้อย นี่แหละครับ หลังเสร็จสัมภาษณ์ก็ออกไปหาประชาชนที่มาสนับสนุนครับ ในโซเชียลมีเดียของคุณพิธาครับเขาโพสต์ อินสตาแกรม เป็นภาพที่ถ่ายร่วมกับสสเนี่ยตอนที่ อืมครับ
ความว่ายอมรับว่าถึงแม้จะยังไม่ถึงฝั่งฝันแต่ไม่ยอมแพ้เดินหน้าวางแผนยุทธศาสตร์รวบรวมเสียงกันใหม่
เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตผมที่ได้รับการเสนอชื่อโดยสภา
เป็นนายกคนที่ สามสิบ ของประชาชน
ต้องขอขอบคุณทั้ง สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงที่ให้ความไว้วางใจในตัวผม
รวมถึง สิบสาม เสียงของวุฒิสภาที่กล้าหาญท่ามกลางความกดดันสารพัด
ขอให้กำลังใจให้ความแน่วแน่ของพวกเราด้วยครับ
คุณผู้ชมครับก็ต้องรอดูต่อไป